คุณพระ เซอร์ไพรส์แบบเอามือทับอกเลยอะค่ะเพราะว่าจู่เนี่ยนะคะ
พระเอกหนุ่มมีรอยสักกล้ามล่ำอย่างแท็กพระรันยู คนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ออกมาวิวาแบบฟ้าแลบกับแฟนสาวไฮโซ
ซึ่งแฟนของคุณแท็กเนี่ยนะเป็นน้องแท้ของคุณเป๊กสัญชัย
สามีของพี่ธัญญาธัญเรศนั่นเองโดยเลิกแต่งงานเนี่ยก็คือเช้าวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
วันที่แปดมกราคมที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันและสำหรับพิธีช่วงเช้านะคะ
ทั้งคู่ได้ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
พร้อมกับข้อความขอบคุณเพื่อนรักและก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบเลยนะคะ
ทันทีที่ทราบข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็รีบต่อสายตรงสอบถามความจริงไปเลย ซึ่งทาง พี อาร์ ส่วนตัวของ
เจ้าตัวยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นะคะอย่างไรก็ดีเราย้อนกลับไปนะ
ปลายปีที่ผ่านมานะมีข่าวออกมาคุณผู้ชมจำได้ไหม
ลือออกมาพระเอกติสเนี่ยเตรียมควงแฟนสาวไฮโซแต่งงานแบบฟ้าแลบ
เดากันไปเยอะแยะเลยอะ โดยจองสถานที่เป็นพิพิธภัณฑ์แต่ง
ตอนนั้นเนี่ยก็เดากันไปว่าเป็นใครพระเอกหนุ่มติสมีใครบ้าง
สุดท้ายท้ายที่สุดอ้าวล่ะถึงบางอ้อกันเลย
เพราะว่าวันนี้เราก็น่าจะรู้แล้วว่าบทเฉลยเนี่ยมันคือหนุ่มแท็กพระรันยูนั่นเอง
แต่ว่าจะมีเบบีมีน้องตามที่ในข่าวเนี่ยเขาเขียนปล่อย
มาหรือเปล่าใจเย็นเดี๋ยวค่อยรอฟังคำตอบจากปากของแท็กพระรันยูอีกครั้งก็แล้วกัน
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องจริงยังไงหรือว่าข่าวลือที่ว่านั้นอาจจะไม่ใช่แท็กก็ได้
หรืออาจจะเป็นแท็กพระรันยูก็ได้แต่ฉันว่าก็มีเขานะพูดตามคือ
จะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้เพราะว่าตัวเขาเองก็ติสเล็กอยู่พอสมควร